สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นสัปดาห์สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนหลายพื้นที่ท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนตกด้วยล่าสุดนะคะมีสี่สิบหกจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกค่ะไล่ไปเลยค่ะภาค
เหนือนะคะไล่ตั้งแต่ตอนบนของภาคไปจนถึงตอนล่างค่ะในขณะที่ภาคอีสานนะคะวันนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกระจายตัวน้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยค่ะภาคกลางเกือบทุกจังหวัดได้รับผลกระทบนะคะรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยจะมีฝนตกหนักในวันนี้ค่ะขณะที่ภาคใต้ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่จังหวัดสระแก้วนครนายกยาวไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์ค่ะโดยพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะจะกินเวลาไปอีกราวสองวันเพราะฉะนั้นระ
กันด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครต้องเดินทางคำนวณการเดินทางให้ดีค่ะ The storm will first affect the northeast and then it will extend to the rest of the upper country as well as the upper south. Well, the outbreak of the summer storm forecast following with a thunderstorm, gusty wind.